ทุกผู้ชมครับมีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบปี
แกเป็นชายเร่ร่อนอยู่ตามถนนเวียงแก้ว
แถวจังหวัดเชียงใหม่ อ่าเดี๋ยวไปดูชะตากรรมของแกนะฮะ ค่ะ
นอนหลับอยู่ข้างถนนดีมีคนมาแทง
แทงจนเสียชีวิตถูกจับได้แล้วนะครับ
มือมีดเนี่ยนะฮะตำรวจถามว่าทำเขาทำไม
บอกว่าต้องฆ่าเพื่อให้บ้านเมืองสะอาด ฮะ

นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพต่อเนื่อง นี่แทงตอนเขาหลับอะ
ค่ะ คือแกนอนอยู่ก็เป็นชายเร่ร่อนอะ
ก็นอนอยู่ริมถนนแบบเนี้ยข้างทางเนี่ยนี่มีดเบอร์เลอร์เลยนะฮะ
ถือมาแล้วก็เปิดผ้ากันแล้ว แล้วไปละ ชึกเข้าไปเลย เอ้ย
แล้วลุงแกลุกขึ้นมาแกยังไม่รู้ตัวนะ แกยังงวงเงียอยู่เลยค่ะว่า
เกิดอะไรขึ้นแกยังงงอยู่เลยอะ คงยังชาอยู่
สักพักนึงเนี่ยแกรู้ตัวคงจะมีเลือดออกนี่เห็นไหมแกก้มไป
เริ่มจับแล้วเนี่ยเห็นไหมแถวเข้าแถวหน้าอกอะโอ้ย
พอแกรู้ตัวว่าต้องถูกทำร้ายมีเลือดออกถูกแทงเนี่ยฮะ
แกคงจะไปหาความช่วยเหลือฮะเนี่ย
แกจับแล้วก็เดิน อุ้ยนี่มันใกล้คอด้วยนะคะดูจากตำแหน่งที่แกจับอะ
เดินไปได้พักเดียวตามถนนเนี่ย แกล้มลงแล้วเสียชีวิตนะฮะ โอ้ย
ตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมา ซึ่งมันเช้ามืดแล้วมัน
มันไม่มีใครแล้วอะ คนก็หลับกันอยู่แล้วอะค่ะ
แต่นี่มันโอ้ยนี่มันอะไรกันอะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เป็นถนนหน้าหอพักแห่งหนึ่งนะครับอ่าเป็นอ่า
พื้นที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งที่ถนนเวียงแก้ว ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยวดูกล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นคุณลุงนะฮะที่ถูกมีดแทงเข้าไปเนี่ย
แกก็เดินเห็นไหมแกก็เดิน อันนี้คนก่อเหตุนะอันนี้คนก่อเหตุอีกมุมหนึ่ง
ที่มาแทงเขานะครับ อันนี้แทงละ นี่มุมที่จะเดินมาแทงอะ
คือถือมีดเดินมาดุ่มเห็นเขานอนอยู่เปิดผ้าแล้วแทงเลย แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย
หันหลังกลับมาดูอีก แล้วก็ไป แล้วลุงแกก็ลุกขึ้นมานี่เห็นไหมแก โอ้โห
สะบัดเลือดนะเมื่อกี้ ทีแรกแกไม่รู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
นั่งแป๊บเดียวแกคงเลือดไหล ค่ะแกคงรู้สึกเจ็บเจ็บอะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรไหลออกมา คงพยายามมองว่าจะขอความช่วยเหลือจากใคร
ตีสามอะค่ะตีสามครึ่งด้วยอะ เงียบสงัดเลยฮะ
เนี่ยเห็นไหมแกก็เดินเซกันเริ่มแล้ว คือเลือดคงออกเยอะมากจริง
น่าสงสารจริงจริงนะ นี่แกล้มลงไปหลังรถเลยค่ะ โอ้
คือถึงแกจะเป็นคนเร่ร่อนนอนตามข้างถนนข้างทางแต่แกก็ไม่ได้หมายว่าแกจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็เสียชีวิตครับหลังรถกระบะ คันเมื่อสักครู่นี้ฮะทุกผู้ชมครับ
ชายเร่ร่อนคนนี้อายุหกสิบปีนะฮะร่องรอยที่ถูก ของมีคมปาดแทงเข้าไปเนี่ย
มีเลือดไหลออกเป็นจำนวนมากนะครับทุกผู้ชมครับ
สพเมืองเชียงใหม่ก็ไล่ตรวจสอบและได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ พบว่า
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายพฤกษวรรษ เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ อายุยี่สิบปี
นี่จับได้แล้วนะครับไล่ตามจับได้แล้วเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกัน
อ้าวพฤกษวรรษ จับได้ตอนเดินเร่ร่อนอยู่ริมถนนแถวพื้นที่นั่นแหละ
หลังจากก่อเหตุเมื่อคืน ส่วนคุณลุงที่เสียชีวิตชื่อนายสมานน้อยนางจมอายุหกสิบปี
คือที่จับมาได้เนี่ยขอดูอีกทีนึงได้ไหมตอนที่เดินมาเมื่อสักครู่เนี่ยตอนต้นเนี่ย

จะเห็นว่าไม่ได้มีท่าทางสลดอะไรเลย
ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจทุกร้อนไม่ได้กังวลไม่ได้เครียดอะไร
นี่ฮะ พฤกษวรรษอายุ
สิบปี สพเมืองเชียงใหม่ก็คุมตัวไปดำเนินคดี นะฮะ
เข้าห้องสอบสวน ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะฮะ
ว่าเออไปทำเขาทำไมทำเขาจริงไหมเนี่ย ดูดิ

เขาบอกเห็นไหมเขาบอกเขาทำจริงไม่รู้จักกันด้วย
ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรด้วย แต่ไม่ ชอบคน เร่ร่อน อิ่ม อิ่มเหมือนข้าวเนี่ย
เพราะทำให้บ้านเมืองสกปรกไม่เรียบร้อย

ต้องฆ่าตัวเองก่อนนะ ต้องแทงตัวเองก่อนเลยนะ
นี่ พฤกษวรรษบอก ทำใจไว้ก่อนแล้วว่าต้องมาฆ่าคนเร่ร่อน

อ่าเพราะต้องทำให้บ้านเมืองเนี่ยสะอาด
ต้องฆ่าคนเร่ร่อนอีกสามสี่คนนะ
แล้วจะทำให้มีพลังมีเรี่ยวแรงเพิ่มมากขึ้น

ไม่เหมือนครับมีแรงขึ้นครับ

ใช่ครับมันมีมีแรงขึ้นครับ

เห็นเห็นเขานั่ง

ฟังแบบนี้พุทธวัฒน์ไม่ปกติแหละ
ไม่ต้องไม่ปกติในส่วนใดส่วนหนึ่งแน่

ถ้าไม่เสพยาก็มีอาการทางจิตประสาท

ค่ะ แต่คำถามก็คืออย่างนี้ ท่านผู้ชมคุณรัชพร
คือเราต้องเราต้องอยู่กับ

วันหนึ่งถ้าเกิดบอกว่าอ่า ต้องฆ่าคนใส่แว่น

เอาก็พฤกษวรรษบอกว่าไงบอกต้องฆ่าอีกสามสี่คนอะ
ใช่ไหมเขาบอกเขาต้องฆ่าอีกสามสี่คนนะ

เกิดเดินเดินไปแถวหน้าโรงเรียนตอนเด็กเลิกเรียน
เดินไปที่ชุมชนแหล่งชุมชนตอนคนรอรถอย่างนี้
คนเดินซื้อของอย่างนี้ทำยังไงอะ
แต่อันนี้เขาบอกเขาต้องไล่ฆ่าคนเร่ร่อนอีก สามสี่ คน

ถ้าไม่ฆ่าจะอยู่ยังไงพฤกษวรรษพูดแบบนี้

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แต่ตอนนี้ส่งไปโรงพยาบาลก่อน

เกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตประสาท
ถ้ามีอาการทางจิตประสาทก็ต้องบำบัดรักษาก่อน
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ต้องรับโทษนะฮะ
ทางกฎหมายเนี่ยรักษาอาการทางจิตประสาทเสร็จ
คุณก็ออกมา รับโทษ
ดำเนินคดีตามกฎหมายเลยที่ไปฆ่าเขาตายนะฮะ ค่ะ อืม